อีกไม่ถึงสองสัปดาห์แล้วค่ะทีมชาติไทยก็จะต้องสู้ศึกเอเชียนคัพแล้วนะคะ
แต่ว่ากวินธรรมศาจานันท์ค่ะยังไม่แน่ใจว่าจะฟิตกลับมาทันช่วยทีมหรือเปล่าค่ะ
กวินธรรมสัจจานันทร์นะคะผู้รักษาประตูทีมชาติไทยค่ะ
ทีมในดิวิชั่นสองของเบลเยียมแม้ว่าจะกลับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมแล้ว
สัปดาห์ที่แล้วแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงฝึกซ้อมนะคะ
ทำให้แฟนบอลก็กังวลค่ะว่าจะมีชื่อลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า
ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตหรือไม่ ซึ่งล่าสุดนะคะ
ตองก็ยอมรับค่ะว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องรอให้ทีมแพทย์ประเมินรวมถึงกุญซือ
นั่นก็คือมิลวานรายวัชนะคะว่าจะตัดสินใจอย่างไร
ก่อนที่จะส่งรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย

ในการใช้ชีวิตประจำวันก็ดีขึ้นครับ
แต่ว่าคือตอนนี้มันยังไม่ได้ลองที่จะ อ่ามาลองซ้อมหรือว่าลองวิ่งดู

ซึ่งมันอาจจะโดนบีบหรือโดนกระแทกอะไรมาเนี่ยนะก็
เวลาเวลาใส่สตาร์ทแล้วเวลาลงไปวิ่ง
มันก็จะแบบแปลบขึ้นที่นิ้วก็ต้องดูตามอาการไปครับ
แต่ว่าคือตรงนี้ก็คือเราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ

สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพ
เกมแรกจะเจอกับอินเดียวันที่ หก มกราคม
นัดที่สองนะคะ สิบ มกราคมเจอกับบาเรนค่ะ